ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของ
คนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เราไม่ต้องเป็นคนดีที่โลกต้องรู้จัก
แต่เราแค่เป็นคนดีของใครบางคน
เท่านี้ชีวิตเราก็มีคุณค่าแล้วครับ
เหมือนกับชีวิตของผู้ชายที่มาในรายการของเราในวันนี้

ตั้งใจดูแลผู้หญิงสองคนที่เขารักอย่างดีที่สุด
ชีวิตลุงทุกวันนี้ ถึงแม้จะเหนื่อยยากลำบากลำบลแค่ไหน

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มาลองรับความลำบาก
เพราะลุงมีหน้าที่ต้องดูแลผู้หญิงสองคน ที่ลุงรักมากที่สุดในชีวิต สู้ๆเนาะ
สมัยก่อนลุงกับป้าก็มีอาชีพค้าขายครับทำแกงไปขาย
ก็มีปลาทอดมั่งปลาทอดราดพริกกระเทียมพริกไทย
แกงสามหม้อจะมีแกงเขียวหวานแกงหน่อไม้ไก่แกงส้ม ร้อนเลยแม่

จากบ้านไปแล้วก็ออกตลาด
ไปถึงตลาดก็ตักใส่ถุงครับบรรจุขาย

มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ระหว่างที่กำลังทำแกง
มาอยู่ นคนจนต้องทน
บ้านจะหมุนได้ หัวมันจะทิ่มในหม้อพอ
พะโล้ เฮ้ย แม่เป็นไรนะ
แฟนก็วูบ ก็ใจไม่ดีนะครับคิดว่าแฟนคงเป็นอะไรไปแล้วแม่งเป็นไรเนี่ย

แล้วเขาก็สั่งป้าผ่าตัดเลย
หลังจากผ่าตัดปอดมาแล้วตอนนี้ปอดเหลือข้างเดียว
ป้าทำอะไรก็ไม่ได้มันเหนื่อย
ตอนที่ป้าป่วยน่ะลุงแกลำบากมาก

หวีผมให้ปลาแป้งให้

มาฉีดยาให้ให้เมียให้แฟนครับ

ช่วงสองโมงครึ่งถึงสามโมงครับ

ปากบอกว่าอยากกินแกงส้มต้นกล้วย

บางครั้งป้าตากข้าวไม่ไหว

สมัครโรงไม้โรงปูนเขาก็ไม่รับ
ไปทำงานก่อสร้างก็ไม่มีใครเอา

แล้วหลังจากนั้นก็เลยกลับมา

หลานผมเกิดมาเป็นเด็กผิดปกติ

ไปท่วมไตวายตาย
ย่าหนูสวนฉี่ให้หนู
เช้าสามครั้งคืนสามครั้งค่ะ

แต่ด้วยหน้าที่ที่เราต้องทำอะ
ผมก็ไปเป็นพนักงานคนขับรถ
บางเดือนที่ส่งเงินกลับมาบ้าน ห้าพัน
ลูกจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เราก็ต้องโอนไปให้เขา

ไว้ให้พ่อให้แม่ดูแล
ผมก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ก็พยายามติดต่อหรือโทรคุย
นับวันรอสิ้นเดือนถึงได้กลับบ้าน

มาหาลูกมาหาแม่มาหาพ่อ

สิ่งแรกก็คือจะพากันไปทำบุญก่อน
น้องเนมชอบไหว้พระ ขอให้หนูมีร่างกายแข็งแรง ขอให้ย่าปู่มีร่างกายแข็ง

จะไปรับปลาเข็มจากสิงห์บุรี

ก็จะเก็บไว้ดูแลลูกดูแลหลาน

นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะครับ
ขอต้อนรับครอบครัวลุงชายจากสิงห์บุรีครับ

สวัสดีครับทุกท่านครับ

แต่พอเขาล้มป่วยแล้วเราก็ทำคนเดียว

งานมันก็ต้องอยู่ในบริเวณระแวกบ้านเราแถวนั้น

วันธรรมดาก็ต้องไปส่งโรงเรียนโรงเรียนแปดโมง

ฉีดยาเบาหวานแปดโมงครึ่งเก้าโมงไปทำงาน

เห็นบอกว่าป้าก็ต้องตัดปอดไปข้างนึงเหรอครับ

มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับป้าเรือน
ป้าปวดท้องหมอก็ฉายทะเลไป

เขาก็ส่งป้าไปที่โรงพยาบาลทรวงอกไปตัดปอดจ้ะ

ก็มีแน่นมั่งหันใจไม่ค่อยออกก็ให้แฟนทุบหลัง
วันนั้นที่บอกว่าป้าเขาวูบลงไปมันมีความดันด้วยใช่ไหม
น่าจะเกี่ยว ป้าเป็นเบาหวานไขมันความดันหมดหกครบยอด
แล้วมาเพิ่มขาอ่อนก็ลิ้นแข็งเนี่ย
พูดธรรมชาติพูดไม่ค่อยตกปากเลยเนี่ย
คุณลุงดูแลคุณป้าดีมากแค่ไหนครับ
ตอนที่ป้าตัดปอดนะบ้านนั้นไม่มีกี่ฝุ่นเลย
แกกวาดแกถูตลอดพอกินข้าวก็แม่กินข้าวก็ไล่
แล้วป้าบอกว่ากินนะกินนี่แกก็ไปหามาให้กินแล้วก็อาบน้ำอาบท่า

ห่วงครับห่วงสุขภาพเขาตอนนี้
อยากให้สุขภาพเขาดีผมก่อนอยู่กันอย่างมีความสุข
แต่ตอนนี้มันมีหลายเรื่องราวที่เขามากวนใจแต่ก็ยังสุขอยู่
เพราะชีวิตเราไม่ได้ห่างกันอยู่ด้วยกันมาตลอด
ผมเห็นที่ทำแกงทรงแกงส้มเนี่ยจริงลุงเป็นคนทำกับข้าวได้ไหมครับ

แล้วเขาทำให้กินแกงส้มวันนั้นอร่อยไหมป้า

ลุงหมดเลยเนี่ยลุงเสียกำลังใจเลยป้า

อืม

ลูกชายเองก็ยังต้องดูแลน้องเนมด้วย

ระบบขับถ่ายไม่ปกติเป็นมาแต่เกิดครับ
เห็นบอกเมื่อไม่นานมานี่น้องเนมเองก็ต้องมีการผ่าตัด
ผ่าตัดด้านหลังครับก็ได้สี่เดือนห้าเดือนแล้ว
สาเหตุที่ต้องผ่าเพิ่มอย่างนี้เพราะอะไรครับ

คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ผ่าจะพังพืชมันจะยึด
ทำให้เดินไม่ได้เมื่อโตขึ้นไป

ต้องหมั่นความสะอาดเรื่องความสะอาดแล้วก็ให้เขาดื่มน้ำเยอะๆ
และหมั่นสวนทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อครั้ง
ผมจะเป็นคนสวนตลอดสักประมาณ สองถึงสาม ขวบ
แล้วผมก็ได้เลิกกับแม่น้องเนม แล้วผมก็ได้มาสอนย่า แม่
ผมก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนผมก็ขายรถ

ผมก็ไปมาทุกเดือนกลับบ้านแล้วก็ส่งตังค์ให้ครับ

เดือนนึงเนี่ยส่งให้กับทางบ้านนี่สักเท่าไหร่
หยุดน้อยหน่อยได้โอเยอะหน่อยก็จะให้ สี่พัน ถึง ห้าพัน
แต่ถ้าบางวันที่แบบกลับไวหน่อยอย่างนี้ก็จะ สามพัน ประมาณนี้ครับ
บอกมีอยู่วันหนึ่งที่ทางครอบครัวแบบ

แล้วผมก็มีติดตัวอยู่ประมาณพันกว่าบาท
ผมก็เลยโอนให้แม่เพื่อไปหาหมอก่อน
แต่ผมไม่ได้บอกเขาหรอกว่าผมมีเท่าไหร่เท่าไหร่ แม่ แม่ก็เพิ่งรู้จากรายการเรานี่เหมือนกันใช่ไหมครับ จ้ะ แล้วก็มีอีกเหมือนกันครับบางเรื่องที่พ่อแม่ก็ไม่ได้บอกกับลูก
เหมือนกันน้องตายเองก็เพิ่งมารู้ในตอนที่

นั่นก็คือเรื่องอาหารการกิน

ทีมงานไปสัมภาษณ์ผมมาฟังจากเขา

ทำไมถึงไม่บอกความจริงกับลูกครับ

อยากให้กำลังใจอะไรกับลูกที่แสนดี

แล้วมีคำสอนอยู่คำหนึ่งที่ลุงชายพร่ำสอนลูกชายคนนี้
แล้วเขาก็จำติดกล้องอยู่ในหูเขาตลอดเวลา

เหมือนที่พ่อดูแลแม่เหมือนทุกวันนี้ครับ
คือมีครอบครัวเราก็ทำงานจนไม่มีเวลาให้เขาอะครับ
ก็เลยปล่อยให้เวลารักษาตัวเองมาเรื่อย
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อสามชีวิตเนี่ยครับ

ครับผม

เนมก็ช่วยปู่ย่าได้เหรอลูกเหรอ?
พ่อแม่หนูเรียกพ่อแม่แล้วใช่ไหม

บีบขาถูขี้นก

ถามมันไหมทำไมมาขี้ตรงนี้เยอะแยะไปหมด
เขาขอตามไปเหรอพ่อยังไง?

ทำไมเขาทำอย่างนั้น หนูแล้วจริงๆเนี่ยคิดถึงพ่อต่ายไหมลูก อยากให้พ่อกลับมาอยู่ไหม คิดถึงค่ะ อยากค่ะ เนี่ย หอบหิ้วของมานะแม่
ก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับมา แล้วเวลาเห็นท่านกินก็มีความสุข มีความ
สุขครับ ก็จะเป็นโรตีสายไหมอะครับ ไอตัวเล็กชอบกินอะไรลูกสาว ขี้อ้อนไหม ไม่อ้อนนะครับเลี้ยงง่ายเรากินอะไรเขาก็กินอันนั้น มีผักต้มน้ำพริกเขาก็
กินได้กินอิ่มแล้วก็นอนกันสามคนเนี่ยอยู่บ้าน ลุงชายถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตลุงชายคิดว่าจะเอาทุนไปทำอะไรครับ
อาจจะไปเป็นทุนสักก้อนหนึ่งค้าขายไปซื้อปลาสดมาหมากเค็ม

ด้วยดูแลครอบครัวด้วยแล้วก็ หารายได้เล็กน้อย
พอมีรายได้เข้ามาบ้างก็อยู่ได้แล้วครับ แล้วลุงมีที่ขายเหรอครับ
อย่างสมมุติก็ไปตาม ก็เล่ไปเรื่อยครับวิ่งตามบ้านตามอะไรไปเรื่อยครับ
เอาละครับแต่ก็ต้องทำไปตามกติกาคือตอบโจทย์สี่ข้อ
ถ้าวันนี้โชคดีก็อาจจะได้ทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านไปต่อชีวิตกัน
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับความรักอย่างเดียวอาจจะไม่พอสำหรับชีวิตครอบครัว
เพราะการรักษาชีวิตครอบครัวต้องใช้ความอดทนความเมตตาความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของลุงชายจากจังหวัดสิงห์บุรี
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือตักข้าวแกงใส่ถุงนะครับจำนวนเจ็ดชุดภายในเวลาสามนาทีครับ